จะไปทำงานค่ะคุณผู้ชมวันนี้รถเสียเลยต้องมารอรถเมย์นะคะ
แต่ก็ต้องระวังค่ะวันนี้ชาวกรุงมีโอกาสเกิดฝนด้วย
รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
เปิดมาดูภาพดาวเทียมนี้นะคะเราจะเห็นสถานการณ์ณปัจจุบันว่า
ประเทศไทยของเราเนี่ยมีเมฆปกคลุมพื้นที่ใดบ้างค่ะ
ถ้าดูแล้วนะคะก็จะเห็นว่าส่วนมากนะคะโอกาสที่จะมีฝนคือตอนล่าง
นับตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกอ่าวไทยรวมถึงฝั่งอันดามันด้วย
ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะส่วนเรื่องของปัจจัยอากาศนะคะ
ช่วงนี้เรียกว่าลมเย็นเย็นมาแล้วเชื่อว่าหลายคนจะรู้สึกหนาว
เย็นในช่วงเช้าเป็นทั้งเพราะลมเย็นด้วย
เป็นทั้งเพราะฝนตกด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าดับร้อนกันได้ชั่วครู่
แต่พอช่วงสายช่วงเที่ยงมาแล้วเนี่ยก็แดดพอสมควรเลยนะคะ
ยังไงก็หลบร้อนระวังอันตรายกันด้วยค่ะ
ส่วนวันนี้ฝนจะตกพื้นที่ใดจังหวัดใดแล้วก็ช่วงเวลาไหนบ้าง
ดูจากโมเดลของวินดี้นะคะช่วงเช้าเช้าแบบนี้เรียกว่าฝนพักหน่อยนะคะ
ซาซาเบานะคะตกประปรายหยุมหยิมกระจายกันไปทั่วพื้นที่ตอนกลางของประเทศค่ะ
แต่ถ้าเป็นช่วงหลังเที่ยงไปแล้วค่ะเริ่มตกหนักหน่อยในบางพื้นที่แถบภาคตะวันออกนะคะ
จะมีจันทบุรีตราดสะแก้วแล้วก็มีภาคใต้ตอนบนอย่างเพชรชบุรีประจวบและชุมพรค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและภาคกลางนะคะก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ
อาจจะมีเมฆตกมีเมฆหนาฝนตกหนักได้บางพื้นที่แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ตกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นั่นเองค่ะ
ส่วนฝนในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็มีโอกาสเกิดนะคะแต่ไม่ถึงขั้นหนักมาก
จะมีฝนตกประปรายเล็กน้อยกระจายกันไปนั่นเองนะคะส่วนเรื่องของคลื่นนั้นวันนี้คลื่น เรียกว่าสงบดีมากมากเลยค่ะ
สามารถเดินเรือหรือว่าท่องเที่ยวได้สบายแบบนี้นั่นเองนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดนครราชศรีมาแม้ว่าจะเกิดพายุฤดูร้อนในช่วงที่ผ่านมา
แต่ว่าตอนนี้สิคะคุณผู้ชมไปดูสภาพแหล่งน้ำกันหน่อยเรียกได้ว่าแห้งขอดเลยทีเดียว
ชาวบ้านหวั่นบอกไม่ไม่ไหวนะแบบนี้กลัวว่าน้ำจะไม่พอใช้ค่ะ
ที่บึงกระโตนตำบลประทายอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา
สภาพน้ำในแหล่งน้ำแห่งนี้แห้งขอดจนเห็นสันดอนดินโผล่ขึ้นมาค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยสามารถพาวัวควายลงไปกินย่ากลางบึงได้สบายเลยนะคะ
น้ำที่กักเก็บอยู่ที่นี่นะคะมีเพียงหนึ่งล้านสองแสนลูกบาทเมตรเท่านั้น
ชาวบ้านก็เลยเกรงว่าน้ำอาจจะไม่พอใช้ไปตลอดช่วงหน้าแรงค่ะ
ก็หวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
แต่ขณะเดียวกันเองก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนชาวบ้านเกษตรกรในการใช้น้ำให้ประหยัดด้วยนะคะ
ส่วนที่เชียงใหม่ค่ะเจ้าหน้าที่สองหน่วยงานได้ร่วมกันเสริมความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติ
ด้วยการปล่อยนกล่าเหยื่อสองตัวค่ะ
คือแร้งดำหิมาลัยและแร้งน้ำตาลหิมาลัยนะคะ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติโดยแร้งสองตัวนี้เจ้าหน้าที่พบมันในสวนยางที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดระยองค่ะ
ตอนที่พบเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็คอยเลี้ยงดูมันจนแข็งแรง
สุดท้ายก็พามาปล่อยที่ดอยสันจุอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกค่ะ
ถือว่าเป็นการปรับระบบนิเวศของผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์
จะต้องมีทั้งผู้ล่าผู้ถูกล่าผู้ผลิตนะคะก็เป็นไปตามกลไกของธรรมชาตินั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระมัดระวังฝนลมแดดนะคะ
เพราะว่าสภาพอากาศยังคงห้ามแปรปรวนค่ะ
แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือหลังสงกรานไปแล้วคาดว่าน่าจะเข้าสู่ฤดูฝนเร็วขึ้น

อย่างไรก็ตามวางแผนการเดินทางกันด้วยและติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันนะคะ
ดิฉันเตรียมพร้อมดีกว่าอ๋อสิ่งหนึ่งที่จะเตือนคุณผู้ชม
ยังไงดูแลตัวเองด้วยนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ